มีเหตุอุอาจเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นช่วงค่ำ
มีคนร้ายค่ะไปไล่ยิงหนุ่มขับรถขนส่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ไล่ยิงกลางเมืองเลยนะคะจนเขาเสียชีวิตคาที่แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใครค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้ตำรวจสภเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งมานะคะว่า
มีคนถูกยิงตายหน้าร้านปีนังเฟอร์นิเจอร์ในตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้ตายก็คือนายอีธรรมวัฒน์วัยสี่สิบปีค่ะเป็นชาวปฐุมธานี
ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมจริงเพราะว่าเขาถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ
เข้าที่โหนกแก้มด้านขวาแล้วก็ลำคอจนพลุนหลายรูค่ะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างรถกระบะโตโยต้าสีขาว
หมายเลขทะเบียนหนึ่งทพพพห้าศูนย์ห้าหกกรุงเทพนะคะ
ตำรวจสอบสวนนายเข็มทองสุวรรณโพธิวัยหกสิบปีรอปภของทางร้าน
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยในอีเนี่ยเป็นคนขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านมานาน สี่ถึงห้า ปีแล้ว
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคนก่อเหตุคือใคร ครับ
คนก่อเหตุชื่อนายนบพลเทียนเพิ่มภูมิหรือว่าในการวัยสามสิบห้าปี
อดีตคนงานร้านเดียวกันนี่แหละแต่เพิ่งจะโดนไล่ออกไปเมื่อไม่นานมานี้
เข้ามาจอดห่างจากป้อมรอปภไปนิดนึง ตัวเขาเองยังเดินเข้าไปถามเลยนะคะว่า
นบพลมาทำอะไรตอนกลางคืนดึกดื่นแบบนี้เขาให้ออกไปแล้วนี่
กลับมาทำไมอีกนายนบพลก็ตอบกลับมาว่าเออผมไม่ทำให้ลุงเดือดร้อนหรอก
พูดแค่นี้แล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นนะคะ
ลูกของนายอีผู้ตายนะคะอายุสองสามขวบเอง
วิ่งมาหาเขาเขาก็ก้มลงไปดูเด็ก
จังหวะนั้นแหละค่ะนายอีเดินตามลูกออกมา
นายนบพลเดินปรีเข้าไปหานายอีนะคะแล้วก็ชักปืนจ่อยิงนายอีจนตายตรงนั้น
คาที่และคาสายตาของลูกวัยสามขวบเลย
นายชายเพื่อนสนิทของนายอีผู้ตายบอกนะคะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานที่นี่
แต่ก็สนิทกับนายอีมาเกือบสิบปีแล้วนับถือนายอีเหมือนกับพี่ชาย
อีเป็นคนดีรักพี่รักน้องรักพวกพ้องตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เห็นใจครอบครัวแล้วก็สงสารลูกชายคนตายที่สุดเพราะเอาแต่ถามหาพ่อตลอดเวลาเลยค่ะ
เขาถามหาพ่ออย่างเดียวเลยพ่ออิ๋วไปไหน
ว่าอยู่ไม่สบายว่าอยู่ไปหาหมอ เมื่อเช้านี้
ผมก็จะไม่ร้องแล้วลูกเขาถาม
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรสาครเตรียมออกหมายจับนายนพพลแล้วนะคะ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
สำหรับมูลเหตุจูงใจเบื้องต้นน่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งกันในที่ทำงานนะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะไปตามจับตัวมาแล้วก็จะมีการขยายผลอีกครั้งหนึ่ง